เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันนี้พาไปเกาะติดสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ที่ยังไม่ดับและก็แม้ว่าจะมีการควบคุมไฟไว้ในวงจำกัดแต่สิ่งที่น่าห่วงคือแนวไฟอยู่ห่างจากเขตอุทยานเขาใหญ่เพียงสองกิโลเมตร
ซึ่งก็ห่วงนะคะ ห่วงว่าจะกระทบต่อชีวิตสัตว์ป่าแล้วก็พืชพันธุ์ในธรรมชาติค่ะ
ปฏิบัติการจากหลายหน่วยงานในการเข้าควบคุมไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายก ที่มีจุดเริ่มต้นจากเขาชะพลูแล้วก็เขาตะแบก
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ลุกลามบานปลายไปนะคะ
ล่าสุดค่ะนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกในฐานะผู้อำนวยการ
ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่านครนายกท่านได้มีการสั่งกำชับให้ทุกหน่วยงาน
เร่งโจมตีเป้าหมายไฟป่าทั้งทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นโดยเร็วที่สุดนะคะ
เพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้มีการลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียงแต่ก็ยังมีหลายอุปสรรคที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมในการปฏิบัติงานทั้งเรื่องของกับดักสัตว์ป่าของนายพรานที่มีอยู่ทั่วไปทั่วเนี่ย
แล้วก็จะมีเรื่องของกระแสลมที่มีการพัดผ่านทางภาคเหนือทำให้เกรงว่าไฟป่านั้นจะลามเข้าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ท่านได้มีการสั่งทำให้มีการทำแนวกันไฟ
เพื่อที่จะเตรียมรับมือไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดนะคะ
นั่นก็คือแนวไฟตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการคืบคลานเข้าไปใกล้
ใกล้เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นมรดกโลกนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอยู่ห่างเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นทำให้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
รักษาการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการสั่งการให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานและสถานีดับไฟป่าค่ะ
เพื่อที่จะเดินเท้าเข้าไปยังเขาตะแบกทำแนวกันไฟแล้วก็มีการทำแนวโต้นะคะ
เพื่อที่จะสกัดไฟที่เกิดขึ้นพร้อมกับมีการประเมินนะคะ
ว่าจะมีการลุกลามไปในจุดไหนบ้าง และก็ประสานขอฮอเพื่อเตรียมที่จะโปรยน้ำในการดับไฟค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์นี้ทางจังหวัดนครนายกได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย
เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีเหตุอัคคีภัย
ขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการจัดกำลังแพทย์และสาธารณสุขอำเภอ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะที่ถือว่าเริ่มได้รับผลกระทบกันแล้วไม่ว่า
จะเป็นคุณภาพของอากาศจากฝุ่นแล้วก็ควันค่ะ ไฟป่านะคะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิด
หมอกควันฝุ่นละอองขี้เถ้าแล้วก็แก๊สต่างๆโดยเฉพาะแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์
แต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การแก้ไขนะคะ
คุณผู้ชมแต่สิ่งที่ดีคือการรับมือหรือว่าเตรียมรับมือที่จะยับยั้ง
ไม่ให้เกิดไฟป่าซะดีกว่า ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ